อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังนะฮะ สิ่งที่
ก็พยายามสื่อออกมากับสังคม เขาบอกด้วยว่า
เดี๋ยวตำรวจแถลงปิดคดีเมื่อไหร่ เขาจะ ค่ะ
ออกมาชี้แจงทุกเรื่องเลยแต่วันนี้ฟังเขาก่อน
อยากให้ตั้งใจฟังโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตนะครับ
เปิดใจหลังจากบวชพรามแล้วก็ขึ้นเขากระโจมเนี่ย
ไปทุดงนะฮะเมื่อวานนี้ถูกรถยนต์เขาบอกถูกรถยนต์คัมรี่ติดตาม
แล้วก็มีรถกระบะรีโว่นะฮะจอดขวางถนนด้วย
ตอนที่เขาไปปฏิบัติธรรมที่กาญจนบุรีอีกทั้งยังมีผู้ชายเดินมาประชิดที่รถ
ถามว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าก็ไม่แสดงตัวแล้วพกปืนด้วย
พวกเขาบอกว่าเขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยครับ
หลังจากนั้นทางวัดก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภสวนพึ่ง
โยคีปอก่อนนะโยคีปอยืนยันว่าที่ตั้งใจมาบวชพรามเนี่ย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมไม่ได้คิดจะหลบจะหนี
ตามที่หลายคนกังวลส่วนเรื่องคดีเมื่อไหร่นะ
ที่ตำรวจแถลงปิดคดีพวกเขาทั้งห้าคนจะออกมาชี้แจง
ทุกเรื่องและขอให้ทุกคนรับฟังเขาบ้าง
เพราะหลังจากเกิดเหตุพวกเขาทั้งห้าคนตกเป็นจำเลยของสังคมครับ
เขาบอกเขาทุกข์มากทั้งครอบครัวธุรกิจต่างได้รับผลกระทบ
ไม่เคยมีใครมาถามความจริงจากเขาเลยฮะ
เราขอให้คำมั่นสัญญาว่าคำว่าจะหนีไปที่ไหน
ข้ามพม่าอะไรอย่างนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ
อันนี้ขอความมั่นสัญญาแล้วก็ขอความเห็นใจตรงนี้ครับว่า
เราขอความเป็นส่วนตัวในการปฏิบัติตรงนี้จริงๆครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย เราเคยให้ข้อมูลจากการโหนกระแสว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่อีกหลายมุมอีกหลายมิติอีกหลายคำถามที่เราไม่เคยตอบ
และอีกยี่สิบคำถามที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากพวกเรา
หลักฐานที่เกิดจากติ๊กต๊อกก็ดีหลักฐานจากการประเมินก็ดี
หลักฐานจากการคาดคะเนก็ดีทำให้คนหนึ่งคนนะครับ
ที่เราเดินทางไปทานอาหารกับเพื่อน แต่วันนี้ผมพี่โรเบิร์ตและเพื่อนบนเรือ
เรากลับเป็นจำเลยของสังคม วันนี้ผมผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
ถึงปัจจุบันเนี่ย เรียนตรงๆนะครับ
เรามีความทุกข์มาก ผมมีครอบครัว ผมมีธุรกิจ
แต่วันนี้ชื่อเสียงของผมเสียหายชื่อเสียงครอบครัวผมเสียหาย
แต่ไม่เคยมีใครถามผมเลยว่า เรื่องจริงที่เกิดขึ้นน่ะ
มันคืออะไรบ้าง เพราะเราไม่มีสิทธิ์ได้พูด
ไม่เคยมีใครถามความจริงจากเขาเลย อืมอ้าวอ้าว
ชาวเน็ตจับผิดนะจับผิดต่อมีการจัดฉากถ่ายภาพขณะปฏิบัติธรรม
เผยแพร่ยืนยันว่าภาพที่เห็นเป็นการปฏิบัติธรรมจริง
ปรากฏนอนจริงซึ่งเจ้าหน้าที่วัดเป็นคนถ่ายก็จะส่งให้พี่สื่อมวลชนนั่นแหละ
จะได้ไม่ต้องรอมาติดตามมารบกวนผู้ปฏิบัติธรรมคนอื่นไง

โยคีโรเบิร์ตฝากถึงกระบวนการยุติธรรมครับ
โอ้โหฝากถึงกระบวนการยุติธรรมเลยนะ
บอกขอความเป็นธรรมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
อยากให้ปฏิบัติต่อพวกเขาให้เหมาะสม
ให้เหมาะสมตามมาตรฐานตามที่ควรจะเป็นครับ
ส่วนของกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนของการสืบค้นข้อความเป็นจริงหรือต่างๆนานาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากให้ปฏิบัติ ต่อ ผมและปอหรือ คนต่างๆห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยให้มันเหมาะสมตามมาตรฐานนะครับ
ตามครรลองต่างๆที่ควรจะเป็นนะครับ
อย่าให้มันมากหรือว่าเกินกว่าส่วนที่มันจำเป็นจะต้องควรจะทำนะครับ
ผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงครับ

อ่านเก้าจบแล้วอ่านี่แหละค่ะนะฮะเปิดใจแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนในคืนที่สองเนี่ยนะคะ
โยคีปอโยคีโรเบิร์ตก็จะทุดงไปที่ถ้ำเขาทะลุจังหวัดราชบุรีค่ะ
จุดตรงนี้ค่ะจะเป็นเขตพื้นที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
ทางตำรวจตระเวนชายแดนก็มีความเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอให้ลงจากเขาไปก่อนค่ะ
รถก็เดินทุดงไปพร้อมกันนะ คือรถเขาคอยขนสัมภาระของญาติโยมที่ถือศีล มันเลยเวลาครับ มันเลยเวลา เลยเวลา

อีกหน่อยครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้จากคลิปนี้หรือเปล่านะคะที่ นำมาสู่การแถลงข่าวในเช้าวันนี้ที่บอกว่ามีบุคคลที่อ้างว่าเป็นตชดเนี่ยสะกดรอยตามแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับ การคุกคามนะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไทยรัฐทีวีได้มา ฮะ อืม
เป็นที่เดียวนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองนะคะพระหลวงพี่อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้พาโยคีปอโยคีโรเบิร์ตและผู้ปฏิบัติธรรมจากธรรมสถานวิโมกสิกขาลัย ไปธุดงค์ถ้ำเขาทะลุซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเขตพื้นที่ชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน มีจุดตรวครับ จต้นไทรร้อยตชดหนึ่งสามเจ็ดบ้านผาปกหมู่สามอำเภอสวนพึ่งมีจุดตรวจอยู่
จากเขาตชดบอกว่าห่วงเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามีแรงแรงงานต่างด้าวเนี่ยลักลอบข้ามพรมแดนธรรมชาติกลัวว่าโควิด สิบเก้า จะเหมือนกับมีการแพร่กระจาย ทางตชดเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าแล้วคณะธุดงค์นี้เนี่ยผ่านด่านไปได้ยังไงเพราะว่าเป็นเวลาปิดทำการของด่านแล้วนะคะ ฮะ เนี่ยค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่ไทยรัฐทีวีเราได้มานะคะเมื่อช่วงตีสองนะคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสอง หลังจากเหตุฮะ
โยคีปอนะคะโยคีโรเบิร์ตแล้วก็นายกฤษดาพ่อศรียาอายุ ยี่สิบหก ปีคนขับรถส่วนตัวก็ไปที่สภ.สวนผึ้งไปลงบันทึกประจำวันเรียกร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
โดยบอกว่าถูกชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตชดขับรถยนต์ไล่ตามประกบปิดหัวท้ายจอดรถขวางให้หยุดรถขอตรวจค้นแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะนี่แหละค่ะ
พระอุเทนเนี่ยก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อเช้าบอกว่าบุคคลดังกล่าวบอกว่านายสั่งมา พอสอบถามก็เลยทราบว่าเป็นตำรวจตชดเพราะมียศจากบัตรประจำตัวมีอาวุธปืนด้วย
ก็ท่านก็ยืนยันว่าเดินธุดงค์ทุกครั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่กลางวันเพราะปกติเดินธุดงค์กลางคืนอยู่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรต่างจากครั้งนี้ครั้งนี้เนี่ยกลับถูกไล่ลงจากเขาแล้วก็ถูกขับรถไล่ตามด้วยค่ะ
ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคนที่ถูกพาดพิงอย่างตำรวจตระเวนชายแดน
ท่านผู้บัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนยืนยันว่าไม่มีนะไม่มีการสั่งการนะครับ
คือมันเป็นหน้าที่ก็คุณเข้าไปใกล้ชายแดน
มันเป็นพื้นที่ของความมั่นคงนะครับต่อให้เป็นคนอื่น
เขาบอกว่าเขาก็ต้องไปตรวจนะฮะพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดมครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนเปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
ถึงกรณีที่พระอาจารย์อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ร้องเรียนขอความเป็นธรรม
กรณีที่ท่านพาปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
ผู้ต้องหาในคดีของคุณแตงโมการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยนะ
ไปเดินทุดงปฏิบัติธรรมนะครับ
แล้วถูกกลุ่มบุคคลเนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจตะเวนชายแดนไปสะกดรอยตามหรือคุกคาม
ท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่าตำรวจตะเวนชายแดนไม่ได้มีหน้าที่ไปสะกดรอยตามหรือไปคุกคุกคามใคร
นะฮะแต่ คือตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ยใครไปในพื้นที่ตรงนี้เขามีหน้าที่เฝ้าระวังนะครับ
ช่องทางธรรมชาติเนี่ยมันไม่ให้มีใครผ่านเข้าออกไม่ได้ครับเอาลองฟังท่านชี้แจงหน่อยฮะ
เขาเป็นผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัว แล้วไปบวช ก็ยิ่ง
คือก็ยิ่งยิ่งคือพื้นที่ชายแดนเนี่ยคนมันจะเข้าออกมันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ยิ่งช่องทางทางธรรมชาติเนี่ยมัน มันเข้าออกชายแดนมันต้องตามช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วฮะ ครับ อื ม
เราก็มีภารกิจในการเฝ้าตรวจชายแดน ป้องกันผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอาชญากรรมตามแนวชายแดนนี้อยู่แล้วครับ แต่
แต่จะให้ไปแบบสะกดรอยตามไปเฝ้าเป็นการเฉพาะ
มีไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจชายแดนอยู่แล้วฮะ
อ๋อโอเคแล้วทางทางตชดก็ไม่มีคำสั่งให้ไปเฝ้ากับสองคนนี้ใช่ไหมฮะท่านครับ
ไม่มีหรอกครับไม่มีครับมันมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ไม่ใช่ภารกิจของผม เอาฟังผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นไปอีกบ้างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติ
พัฒน์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะท่านกำกับดูแลกองบัญชาการ
ตำรวจตะเวนชายแดนยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปทุดงของโยคีตามที่เป็นข่าวหรอก
เพียงแต่ต่อชดเนี่ยไม่ต้องการให้ข้ามผ่านจุดตรวจตรงนั้นไปที่เป็นไม้กั้นสีแดงเมื่อกี้นะฮะ
เพราะมันเป็นชายแดนเกี่ยวกับความมั่นคง
เจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่นะฮะก็ไปแจ้งด้วยความห่วงใย
อีกทั้งมันเป็นมาตรการด้านความมั่นคงอย่างที่นำเรียนไป

คือถ้าข้ามแนวชายแดนไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่านะฮะไม่ปลอดภัยขึ้นมา

แล้วเดี๋ยวถ้าข้ามแดนไปเข้าในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านจริงจะถูกจับกุมได้ไงฮะ
อย่างที่เราเคยมีข่าวอ่านกัน
มีประเด็นเรื่องของการต่อสู้ของประเทศเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ
ก็เลยยิ่งไม่ควรจะข้ามไปใหญ่
ขณะเดียวกันเมื่อถามถึงกรณีที่โลกออนไลน์ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของตชดนะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าโอ้ต้องขอบคุณมากนะ
คือตำรวจก็ทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง
ทำงานไปตามพยานหลักฐานต่าง
ประชาชนคงเข้าใจนะฮะนะฮะว่าตำรวจไม่มีเจตนาจะอยู่ฝ่ายไหน

คือก็ต้องยอมรับนะคะว่าการปฏิบัติธรรมของสองโยคี
ก็ถูกจับตาจากทุกฝ่ายนะคะ
แล้วก็นำไปสู่การที่ตำรวจตระเวนชายแดนเอง

แล้วก็นำมาสู่การแถลงข่าวเมื่อเช้าของพระอุเทน

โยคีปอโยคีโรเบิร์ตก็ต้องถูกคำถามจากผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
บอกว่าอาการหลังจากทุดงในคืนแรกเนี่ยเป็นยังไง อืม
คือโยคีโรเบิร์ตบอกว่าได้รับบาดเจ็บที่ฝ่าเท้าค่ะคุณผู้ชม

มีแผลผู้พองมีรอยแตกนี่ค่ะ

เพราะว่าไม่ได้สวมรองเท้าช่วงเดินทุดง
ก็บอกว่ามีเลือดไหลออกมาด้วยผู้สื่อข่าวก็เลยขอดูบาดแผล
เนี่ยค่ะก็ถอดถุงเท้าโชว์บาดแผลให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นความช่างสังเกตของคนในโลกออนไลน์อีกเหมือนกัน
คือเขาบอกเนี่ยก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ย
มีคลิปคลิปหนึ่งที่โยคีโรเบิร์ต
เองก็ใส่รองเท้าเดินลงจากเขาระหว่างเดินทุดงด้วยเหมือนกัน

แต่ว่าเท้าก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นคำถามอีกเหมือนกันว่า
เอาแล้วพกมือถือไประหว่างเดินทุดงได้ด้วยเหรอ

คือระหว่างเดินทุดงอยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าเสื้อตอนที่ไปเดินทุดงเมื่อคืนนี้นะคะคือ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พระอาจารย์อุเทนเคยบอกว่าจะยึดมือถือทั้งสองคน
ก็เป็นคำถามในเช้าวันนี้ด้วยเหมือนกัน
โยคีโรเบิร์ตบอกว่าพระอาจารย์อนุญาตให้ใช้ได้
ให้เป็นไฟฉายระหว่างเดินทางเข้าเขากระโจม

แล้วนี่ก็คือไฟฉายก็นี่ก็คือไฟฉายขณะที่พระอาจารย์อุเทนบอกว่า
มือถือไปจริงคืนให้ตอนขึ้นเขาเพราะว่าใช้เป็นไฟฉายสองทาง
เนื่องจากมันมืดและเป็นอันตรายค่ะแต่อันนี้คือไฟฉายนะคะ แต่คือมันขึ้นเขามันมืด ใช่เพราะมันขึ้นจะขึ้นเขา